เพื่อไว้อาลัยนายวิชัยศรีวัฒนประภาประธานสโมสรที่เสียชีวิตครับ
กุนซือชาวอิตาเลียนพร้อมด้วยภรรยานะครับรวมทั้งนายอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภารองประธานสโมสร
เพื่อวางดอกไม้ร่วมไว้อะไรกับนายวิชัยประธานสโมสรท่ามกลางความโศกเศร้า

ส่วนกุญสือคนปัจจุบันนะครับโค้ชปูแอลผู้จัดการทีมของทีมจิ้งจอกสยามนะครับ
โดยยอมรับว่าตนและลูกทีมเพิ่งพบกับการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสร
ในการจากไปของนายวิชัยศรีวัฒนประภา
โดยไม่ได้มุ่งหวังเรื่องธุรกิจเป็นสำคัญ
ต้องการบินมาร่วมงานศพของนายวิชัยที่กรุงเทพมหานคร
เพื่อให้กำลังใจครอบครัวศรีวัฒนประภา
และไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ
เขาเชื่อว่าทุกคนจะสู้อย่างเต็มที่เพื่อสารต่อสิ่งที่นายวิชัยได้สร้างไว้
แม้นักเตะหลายคนจะอยู่ในช่วงใจสลายก็ตามครับ ขณะเดียวกันแฟนบอลเลสเตอร์รายหนึ่งนะครับ
ได้โพสต์ผ่านสังคมโซเชียลอย่างทวิตเตอร์ในการที่จะร่วมไว้อาลัยนายวิชัยศรีวัฒนประภา
ประธานสโมสรที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
โดยในเกมพรีเมียร์ลีกที่เลสเตอร์จะบุกไปเยือนคาร์ดิฟวันเสาร์นี้นะครับ
แฟนเลสเตอร์จะทำทงสโมสรรุ่นพิเศษนะครับที่มีธงชาติไทยอยู่ตรงกลาง
ไว้ตรงสแตนฝั่งหนึ่งของทีมระหว่างช่วงยืนไว้อาลัยก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับ